จะพาคุณผู้ชมไปทำบุญและไปส่องหาตัวเลขกันก่อนเลยครับคุณผู้ชม
ลูกทุ่งสาวพี่นุษย์วิลาวันไปกันเลย
ไปจังหวัดนครราชศรีมา
คือต้องบอกก่อนนะว่าพี่นุษย์วิลาวันเนี่ยนะเขาเป็นตัวแม่ในเรื่องสายมูเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ช่างตัดเสื้อผ้าของพี่นุษย์เนี่ย
เขาจัดพิธีบวงสวงองค์พญานาคาราชทุกตระกูล
ที่วัดสนุ่นงิ้วพัฒนาอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา ค่ะ
พี่นุษย์รู้แบบนี้เอาล่ะก็รีบเดินทางไปร่วมงานบุญด้วยทันทีเลยค่ะ
พร้อมกับถ่ายภาพเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
โดยสาวนุษย์นะคะบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
ตั้งใจจะไปร่วมงานเพื่อที่จะขอพรให้ผลงานเพลงของตัวเองเนี่ย
ปังแล้วก็มีงานแสดงคอนเสิร์ตแบบไหลมาเทมาเลย
ซึ่งในงานนี้นะคะสาวนุษย์ก็ยังได้ถือโอกาสรำถวายองค์ปู่พญานาคอีกด้วย
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะคะว่ารู้สึกเป็นบุญอย่างมาก
เรียกว่าร่ายรำท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ
แต่ก็กลับรู้สึกไม่ร้อนเลย
รู้สึกรำไปก็รู้สึกเย็นสบายใช่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะภายในงานเนี่ยเขายังมีการจุดประทัดเอาเลิกเอาชัยค่ะ
แน่นอนค่ะว่านุษย์วิลาวันไม่ทำให้พวกเราผิดหวังนะคะ
นำเลขปลายประทัดมาฝากด้วย
ซึ่งตรงปลายประทัดเนี่ยเขาเขียนคำว่า
มั่งข้างไว้แบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเลขอะไร
ดหกอ่าด้านล่างก็คือเก้าหนึ่ง

สาธุสาธุเก้าเก้า ต้องบอกว่าปีนี้ แปดหก มานะ

คุณผู้ชมใครที่ดูอยู่ตอนนี้ขอให้เฮงแล้วกันนะคะ